กระผม นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ผมจะขออนุญาตท่านประธานชี้แจง ประเด็นข้อกล่าวหาของท่านสสจิรพร
เกี่ยวกับเรื่องเหมืองทองอัครา ประเด็นแรกนะครับ
ที่ท่านสสจิรพร ยกขึ้นมาว่าทำไม จึงมีการเจรจา ระหว่างฝ่ายไทย กับคิงเกต
และมีการเลื่อนการออกคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการหลายครั้ง
ผมขอ ชี้แจงดังนี้นะครับ ทำไม จึงมีการเจรจาระหว่างไทยกับคิงเกต
และมีการเลื่อนมาหลายครั้งนั้น เรื่องการเจรจาระหว่างไทยกับคิงเกตนี้
ฝ่ายไทย ไม่ได้เป็นผู้เริ่มไปขอ เจรจากับฝ่ายคิงเกตนะครับ
แต่เป็นคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการในระหว่างการไต่สวนข้อพิพาทที่ประเทศสิงคโปร์
ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
ซึ่งเห็นว่าเพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย ควรจะไปเจรจาตกลงกัน
จึงเริ่มมีการเจรจากันในเดือนมิถุนายน สองพัน
โดยการเลื่อนการออกคำชี้ขาดที่ผ่านมาทั้งหมดสามครั้ง
ซึ่งเหตุผลที่มีการเลื่อน ส่วนหนึ่งก็มาจากสถานการณ์โควิด
ที่ทำให้การเจรจาลำบากขึ้น
สำหรับการเลื่อนในแต่ละครั้ง
เป็นการตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่าย
แม้จะยังตกลงกันไม่ได้ข้อยุติ
แต่การเจรจามีความคืบหน้า

และจะเกิดประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย
เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะเลื่อน
จึงได้แจ้งให้คณะอนุญาโตตุลาการทราบ
ส่วนที่ท่านกล่าวหาว่าการเลื่อนแต่ละครั้ง
จะมีการให้สิทธิประโยชน์ทุกครั้งนั้นเป็นความเท็จครับ
การเลื่อนออกคำชี้ขาดไม่เกี่ยวข้องกับการสิทธิประโยชน์
หรือการอนุญาตใด

เรื่องที่ท่านสสจุอ้างว่า
ทำไมบริษัทคิงเกดเปิดเผยข้อมูลได้
แต่ฝ่ายไทยกลับไม่เปิดเผยข้อมูลใด

ในหลักการแล้ว ตราบใดที่ยังไม่มีการออกคำชี้ขาด
ทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูล
ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการได้
ส่วนข้อมูลที่ฝ่ายบริษัทคิงเกตนำมาเปิดเผย

ไม่ใช่ข้อมูลในคดีหรือจากการไต่สวน
แต่เป็นข้อมูลที่มาจากการเจรจายุติข้อพิพาท
ที่ฝ่ายบริษัทคิงเกดอยากจะได้และเรียกร้อง
ซึ่งไม่ใช่ข้อตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่าย
ผมขอเรียนนะครับว่าทุกครั้งที่มีการเลื่อนคำตัดสิน
หรือมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ฝ่ายไทยก็มีการเปิดเผยข้อมูลเช่นกัน
โดยในการเลื่อนออกคำชี้ขาดทุกครั้ง
กรมอุตสาหกรรมพื้นเถื่อน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ของกระทรวงอุตสาหกรรม
สำหรับประเด็นที่สาม ที่ว่าฝ่ายไทย
ที่ทางท่านสสจิรพรนะครับ
ได้สอบถามท่านนายกว่าบริษัทคิงเกตจะเจรจาและถอนฟ้องสู้คดีจนถึงที่สุด
รวมทั้งอ้างว่าฝ่ายไทยมีโอกาสที่จะแพ้และเสียค่าโง่
เพราะบริษัทคิงเกดออกแถลงการณ์ว่ามั่นใจจะชนะแน่นอน
นอกจากนี้ท่านสสจิรพรยังหยิบยกคดีของต่างประเทศมาเปรียบเทียบ
และอ้างว่าทางบริษัทคิงเกตจะได้รับค่าเสียหายถึง สามหมื่น บาทถึง สามหมื่น ล้านบาทนั้น
จากข้อมูลงบการเงินของบริษัทอัครา ซึ่งได้ประกอบกิจการเหมืองทองในประเทศ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ สิบห้า ปี

หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
ประมาณปีละ แปดร้อย ล้านบาท
เมื่อเทียบกับค่าเสียหายที่ท่านสสจิรพรอ้างว่า
บริษัทคิงเกดจะได้หากชนะคดีคือ สามหมื่น ล้าน
บริษัทจะต้องประกอบกิจการถึง สามสิบแปด ปีครับ
ถ้าบริษัทคิงเกดมั่นใจว่าจะชนะคดีแน่ๆ
และได้รับเงินถึง สามหมื่น บาท ถึง สามหมื่น ล้านบาททันที
ที่มีการตัดสินบริษัทจะมาเจรจากับรัฐบาลไทยได้อย่างไรครับ
สำหรับเรื่องที่ท่านสสจิรพรกล่าวหาว่า
การอนุญาตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้สิทธิสำรวจแร่ สี่สิบสี่ แปลง
และการนำผงเงินทองคำออกไปจำหน่าย
เป็นการปรีประนอมเพื่อแลกเปลี่ยนกับการ
ของ กับการถอนฟ้องคดีนั้นก็ไม่จริงครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานครับ
ที่จะอธิบายเรื่องการอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจ สี่สิบสี่ แปลง
ให้กับบริษัทอัครา
เรื่องนี้มีความเป็นมาเริ่มตั้งแต่ปี สอง
เมื่อบริษัทอัคราเริ่มเปิดเหมือง

ตรงกับยุคสมัยของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ซึ่งท่านได้ให้เกียรติ มาเป็นประธาน
ในพิธีเปิดเหมืองของบริษัทอัคราด้วย
สำหรับการยื่นคำขออาชญาบัตรสำรวจแร่ สี่สิบสี่ แปลง
ก็เกิดขึ้นในสมัยของท่านนายกทักษิณเช่นเดียวกันครับ
โดยทางบริษัทอัคราได้ทยอยยื่นคำขออาชญาบัตรสำรวจแร่
มาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพัน

คำขออยู่ระหว่างการพิจารณามาตามลำดับ
เตรียมจะเสนอขออนุมัติ
แต่เกิดรัฐประหารขึ้นเสียก่อน

สมัยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ได้มีมติคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้น
ให้ชะลอการอนุญาต อาชญาบัตรพิเศษ
สำรวจแร่ทองคำไว้ก่อน
เนื่องจากเห็นว่าที่ผ่านมาประเทศไทย
ยังไม่มีนโยบายทองคำ
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ
จึงได้มีการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปจัดทำนโยบายทองคำให้แล้วเสร็จ
เมื่อหมด รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ผ่านมาอีกหลายรัฐบาล
ก็มีการปรับปรุงนโยบายทองคำอย่างต่อเนื่อง

มีการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่

อัครา ว่า ประสบปัญหาสุขภาพจากการทำเหมือง
อีกทั้งความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่
มีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายสนับสนุน
ทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะหัวหน้าคอสชในขณะนั้น
จึงได้มีการส่งหน่วยงานจากสี่กระทรวงลงไปตรวจสอบ

กระทรวง ให้ยุติ การทำเหมือง ไว้ก่อน ทางท่านพลเอกประยุทธ์จึงได้มีคำ
สั่งคสช ที่ เจ็ดสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้มีการยุติการขออนุญาต
อาชญาบัตรพิเศษ และการทำเหมืองทองคำไว้ชั่วคราว
แล้วก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปปรับปรุงนโยบายทองคำใหม่
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน
ตั้งแต่ขั้นตอนการขออนุญาตสำรวจแร่ การขอประทานบัตรเพื่อทำเหมือง
รวมทั้งต้องมีมาตรการป้องกันปัญหาสุขภาพ และของประชาชนที่รัดกุม
จนกระทั่งมาถึงวันที่หนึ่ง
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบ
นโยบายทองคำมีผลทำให้บริษัทอัครา
สามารถยื่นขออนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ ที่เคยยื่นค้างไว้ตั้งแต่
วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ท่านสสจิรพรคงจะแปลกใจว่า
ในเมื่อบริษัทอัคราสามารถมาเดินเรื่อง การขออาชญาบัตรพิเศษตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วทำไม
มาเดินเรื่อง ทำไมไม่แล้วทำไมไม่มาเดินเรื่อง ทำไมต้องรออีกสามปี
และแถมทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้อนุมัติด้วย
ท่านจึงสันนิษฐานว่าคงต้องมีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อยุติ

แต่ข้อเท็จจริง ที่บริษัทอัครายังไม่ได้กลับมาเดินเรื่องต่อ
เพราะยังมีการฟ้องร้องคดีกันอยู่
จึงเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดีในช่วงนั้น
ต่อมา ตามที่ทุกท่านทราบกันดีว่า
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นเกือบสองเท่า
ทำให้บริษัทอัคราตัดสินใจ
ที่จะกลับมาดำเนินการคำขอ อาชญาบัตรสำรวจแร่
และยื่นเอกสารเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนมกราคม
ตามกรอบนโยบายทองคำ
จากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้ดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง
และได้ทำการปิดประกาศเรื่องคำขออาชญาบัตรสำรวจแร่
ของบริษัทในเดือนสิงหาคม
จนอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ให้บริษัทอัคราในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า

การที่บริษัทอัคราได้รับ ใบอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ สี่สิบสี่ แปลงดังกล่าว
หากสำรวจเจอแหล่งแร่และสามารถประกอบการทำเหมืองทองคำได้
รัฐจะได้รับประโยชน์จากค่าภาคหลวง และค่าภาษีเงินได้นิติบุคคล
โดยจากข้อมูลการประกอบการของบริษัทอัคราในอดีต
ในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพัน
รัฐได้รับประโยชน์ทางด้านภาษีรวมทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท

และค่าภาษีนิติบุคคล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
รวมทั้งมีการจ้างงานในพื้นที่กว่า สองพัน คน
นอกจากนี้ การออกอาชญาบัตรสำรวจแร่ สี่สิบสี่ แปลง
เนื้อที่ประมาณสี่แสนไร่
เป็นการให้สิทธิ์ในการสำรวจแร่ในพื้นที่ที่กำหนด
และถ้าเป็นเนื้อที่
ที่เป็น ที่อนุรักษ์ พันธุ์สัตว์ป่าก็ไม่อนุญาตให้สำรวจครับ
ผมขอเน้นย้ำนะครับว่า
การออกอาชญาบัตรแร่ สี่สิบสี่ แปลง

เป็นการให้สิทธิในการสำรวจแร่ในพื้นที่กำหนด

หรือการให้สิทธิในการครอบครองพื้นที่
ตามที่ท่านสสจิรพรอภิปราย
เพราะที่จริงแล้วกรรมสิทธิ์ในที่ดิน

หรือเจ้าของที่ดินทุกประการ

การจะเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจ
ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก่อน
หากเจ้าของพื้นที่ไม่ยินยอมให้เข้าสำรวจ
ผู้ถืออาชญาบัตรพิเศษ
ก็ไม่สามารถเข้าทำการสำรวจแร่ในพื้นที่ดังกล่าวได้
รวมทั้งการได้รับอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่
ก็ไม่ได้การันตีว่าจะพบแร่ที่มีปริมาณมากพอคุ้มค่า
ที่จะ ดำเนินการทำเหมืองได้
จากสถิติที่ผ่านมา
เคยมีการอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ทองคำ

สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ให้กับบริษัทอัคราจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แปลง
พื้นที่ กว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ไร่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มากกว่า การอนุญาตพื้นที่ สี่แสนไร่
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกือบสองเท่า
อย่างไรก็ตาม การอนุญาตอาชญาบัตร เจ็ดสิบเจ็ด แปลงดังกล่าว
พบพื้นที่ แหล่งแร่ซึ่งเป็นพื้นที่ทำเหมืองได้เพียง
จะเห็นได้ว่าพื้นที่พบแหล่งแร่
จะมีเพียงสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
ของพื้นที่ที่อนุญาตให้สำรวจ
ดังนั้น การอนุญาตให้สำรวจในพื้นที่ สี่แสนไร่
หากพบแหล่งแร่ ก็คาดว่าจะมีพื้นที่ทำเหมือง
ได้ไม่เกิน สองพัน ไร่เท่านั้น
ทั้งนี้ ผมขอยืนยัน ว่าการดำเนินการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ
แปลงของกระทรวงอุตสาหกรรม
เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย และระเบียบทุกประการ
ไม่มีการแทรกแซงและเร่งรัด
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการถอนฟ้องคดีแต่อย่างใด
สำหรับ ที่ท่านสสจิรพร
กล่าวหาว่าการอนุญาตให้บริษัทอัครา

เพื่อแลกเปลี่ยนกับการฟ้องคดีนั้น

จะนำผงทองคำและเงิน

มาหลอมเป็นแท่งโลหะ

และทำการส่งออกไปยังต่างประเทศ

การประกอบกิจการเหมืองทองคำชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนั้น

ค้างอยู่ในกระบวนการผลิต
คือยังไม่หลอมเป็นแท่งโลหะผสมเงิน

ทางคณะกรรมการนโยบายบริหารการจัดการแร่
ได้มีมติยกเลิกการระงับ
การประกอบกิจการชั่วคราว
ตามที่คสช ได้สั่งการไว้
ดังนั้นในหลักการบริษัทอัครา
ก็สามารถนำผงทองคำและเงินที่เหลืออยู่นั้น
หล่อเป็นแท่งโลหะทองผสมเงิน
และส่งออกไปต่างประเทศได้อย่างที่เคยปฏิบัติ
แต่เนื่องจากเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
ทางคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการแร่แห่งชาติ
ได้ออกนโยบายทองคำ

ห้ามส่ง โลหะทองคำผสมเงินออกไปขายในต่างประเทศ
แต่จะต้องมีขบวนการผลิต
ที่ทำให้ผงทองคำผสมเงินนั้น

แร่ทองคำตลอดห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศนั่นเอง
ซึ่งภายหลังจากการออกนโยบายทองคำดังกล่าว

บริษัทอัครายังไม่สามารถหาโรงงาน
ที่จะรีไฟล์ผงทองคำที่มีคุณภาพดีเพียงพอได้
จึงยังไม่ได้ดำเนินการใด

บริษัทอัครา สามารถสร้างความร่วมมือกับโรงงานหลอมทองคำในประเทศ
ให้สามารถรีไฟล์ผงทองคำจากการทำเหมือง
ให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ภายในประเทศ
บริษัทจึงได้นำผงทองคำที่รีไฟล์แล้ว
รอเป็นทองคำแท่ง และส่งออกไปขายต่างประเทศ
ดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่การนำทรัพยากรของชาติ
แลกกับค่าชดเชยในคดี อนุญาโตตุลาการ

ผมคิดว่าสิ่งที่ผมชี้แจงมาทั้งหมดในวันนี้
ผมหวังว่าทางท่านสสจิรพร จะเข้าใจ
ถึงเรื่องทั้งหมดว่าเป็นเรื่องตรงไปตรงมา

ที่ทางรัฐบาล จะ นำข้อเสนอต่างๆนั้น ไป แลกกับการ ฟื้นกับการฟ้องคดีนะครับ

ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย
ดิฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ
แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบคำถามในวันนี้
แล้วก็ท่านได้พาดพิงถึงดิฉันในหลายประเด็น

ดิฉันจะ ขอ ชี้แจงแล้วก็ขอสอบถามเพิ่มเติม

แล้วก็ที่เหลือให้รอฟังจากท่านประธานวิบพักร่วมฝ่ายค้านท่านสุธินคลังแสงค่ะ
ประเด็นแรกท่านบอกว่าการเจรจาเนี่ย
ไม่มีใครร้องขอแต่เป็นอนุญาโตตุลาการแนะนำมา

แล้วเจรจาไปเนี่ยใครได้ใครเสียประโยชน์
เพราะที่ฉันตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่า

ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านจากคณะคดี

เพราะถ้าท่านชนะคดีท่านก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย

ท่านบอกว่าการให้สิทธิประโยชน์ สี่สิบสี่ แปลง

การให้การต่อประธานบัตรสิบ

เป็นการให้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจา

มีแนวโน้มที่ไปทิศทางเชิงบวก

ถ้าไม่ใช่เรื่องต่อประธานบัตร

โดยที่ไม่ได้อะไรกลับไปเลย

เรียกร้องค่าเสียหายขั้นต่ำ สามหมื่น ล้านบาทเป็นเรื่องเท็จ

เรียกร้องค่าเสียหายจากไทยเท่าไหร่

สมัยท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร

จุดศูนย์กลางของคดีเหมืองทองคารา

บริษัทอัคราจดทะเบียนในไทยตั้งแต่ปี สองพัน

ก่อนที่ท่านนายกทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านมีหน้าที่ไปเปิดเหมืองตอนนั้น
แต่ศูนย์กลางปัญหาไม่ได้เกิดจากท่าน
มันเกิดจากการที่มีการทำรัฐประหารปีห้าเจ็ด
ไปใช้มาตราสี่สิบสี่ปิดเหมือง

ซึ่งพรรคเพื่อไทยประกาศจุดยืนหลายครั้งแล้วว่า
เราไม่เคยคัดค้านในการไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม

ซึ่งมันจะทำให้ประเทศเสียหาย
ท่านประธานที่เคารพสำหรับท่านนายกรัฐมนตรี

เอาเทปปีที่แล้วมาเปิดให้สภาฟังก็ได้ค่ะ

ผมได้อภิปรายนะครับว่า
ทางบริษัทคิงเกต

ผมไม่ได้บอกว่า

แต่ท่านบอกว่าคิงเกดจะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมยังไม่ได้บอกว่าประเทศไทยจะชนะ
แต่คณะอนุญาโตตุลาการบอกให้ไปเจรจากัน

ข้อยุติที่เป็นธรรมทั้งต่อทั้งสองฝ่าย

ที่ผมเอา อดีตนายกทักษิณ มา

มีการให้สำรวจไปตั้งหลาย ในพื้นที่จำนวนมากหลายไร่นะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่รัฐบาลสมัยนั้นนะครับได้อนุญาตการสำรวจ
แล้วเมื่อสำรวจเจอ ก็มา ประกอบเหมืองกิจการทองคำ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สามารถเอามา รีไฟล์ทองคำนั้นได้
ท่านนายกทักษิณก็จึงได้ไปเปิด
ผมไม่เห็นว่าการที่จะให้บริษัทอัครา ทำเหมืองทองคำนั้น
จะเป็นการเสียหายแต่อย่างใด
แต่เป็นประโยชน์ ต่อระบบเศรษฐกิจมีการจ้างงานนะครับ
ผมก็กำลังย้ำในประเด็นนี้ครับ ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ งั้นผมขอพูดอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
คือท่านสสจิรพร พยายามย้ำนะครับว่า
เราเอา ผลประโยชน์ของ ประเทศชาติไปให้กับบริษัทต่างด้าว
บริษัทอัคราเป็นบริษัทไทยนะครับไม่ใช่บริษัทต่างชาติ
มันมีข้อมูลที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
ทางบริษัทอัครานั้นถือหุ้นโดยบริษัทไทยกว่า ห้าสิบเปอร์
เพราะฉะนั้นจึงเป็นบริษัทไทยครับ ขอบพระคุณมากครับ